ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นเรื่องอะไรไปได้คะ
เพราะว่าคลิปซึ่งเป็นข่าวแต่เป็นคลิปที่จะว่าหวาดเสียวก็หวาดเสียวนะคะ
แต่ฉันไม่แน่ใจว่าบางคนจะคุ้นชินหรือเปล่านะคะ
แต่ที่แน่คนอาจจะนึกไปถึงแบบเร็วนะคะ
แผนไทยแผนไทยกดเส้นกดจุด

แล้วก็มีการเอาไปคุยกันในสมาคมด้วย
แต่วันนี้ที่จะคุยกันมีสองท่านมานั่ง
ทั้งแพทย์แผนไทยและนักกายภาพบำบัด
คำถามคือว่าอันนี้เฉียวเข้าไปทางไหนคะ

อาจารย์ท่านแรกเป็นอุปนายกสมาคมการแพทย์แผนไทย
แห่งประเทศไทยนะคะดรสุวรรณตั้งจิตเจริญ
อีกหนึ่งท่านอาจารย์อยู่ที่ภาควิชากายภาพบำบัด
คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เวลาเราเรียกดรสันธนีเครือขอน

ฉันพยายามจะจับกลุ่มให้เลยค่ะ
คืออาจารย์อาจารย์สุวรรณก่อนเลยแวบแรก
ถึงแม้ว่าจะปฏิเสธข่าวกันมาทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะ

มันกดเส้นมันจับเส้นอะไรอย่างนี้นะ คือ
คือเท่าที่เห็นภาพก็ยืนยันว่าเป็นการไปไปบีบคออย่างเดียวอะครับนะ

ศาสตร์ศาสตร์และศิลป์การนวดนะไทยนี่มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ

ไม่เฉียวเลยครับไม่ไม่รับว่ามาอยู่ในสาระบบเลยครับ
งั้นเอาใหม่ค่ะคือลักษณะแบบนี้อาจารย์เคยเห็นมาก่อนไหม
คือคนในวงการรู้มาก่อนที่จะเป็นข่าววันนี้คะ
เคยเคยทราบเหมือนกัน

เอาแล้วทำไมยังมีอยู่อะคะอาจารย์ถ้ามันอันตราย

เพราะว่าสังคมไทยเราก็อย่างที่เห็นมันก็
เขาเรียกว่า ก็อาจจะชอบอะไรที่มันพิษดารหรือเปล่า

อาจารย์สันธนีค่ะไม่เฉียวเลยใช่ไหมคะ

ไม่มีศาสตร์ใดในทางวิทยาศาสตร์ ทางกายภาพบำบัดที่ทำการกดแบบนี้

ดิฉันยัดเยียดให้ใครไม่ได้เลยใช่ไหมคะ

จริงแล้วเพิ่งเห็นเนี่ยค่ะในคลิปข่าวนี้เลย

ทั้งผู้ทำและผู้ที่ถูกกระทำทำไมถึงนำพากันไปถึงจุดนั้นได้

สมมุติว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องของเราหรือเป็นคนที่เรารู้จักเนี่ย
เราค่อนข้างแบบ โอ้ นี่คือแบบตายแล้วนะ

ถ้าเกินไปอีกสัก สอง นาทีนิดเดียวอีกหนึ่งนาทีสองนาที

เดี๋ยวนะคะอาจารย์สองท่านกำลังจะบอกว่าอันนี้ดูแล้วรู้เลยว่าใกล้ตายเหรอคะ

การคนไข้ค่ะอาการคนไข้จะบอกเราได้
แปลว่าเรียนถามอาจารย์สันธนีก่อนก็ได้ค่ะว่า
อาจารย์ดูแล้วอย่างนี้อาจารย์อธิบายว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ชัดเจนนะคะว่าลักษณะการกดเนี่ยจะมีการกดหลอดเลือดทางด้านหน้าคอตรงนี้นะคะ
จะมีหลอดเลือดแดงใหญ่อยู่สองอยู่สองอัน ซึ่งเป็นหลอดเลือดแดงที่ใช้ ในการเลี้ยงสมอง
เป็นหลอดเลือดหลักที่ส่งขึ้นไปเลี้ยงสมองของคุณ

สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองมาจากหลอดเลือดแดงทางด้านหน้า

แล้วผู้กดกดไงคะป้าบเข้าไปสองข้างพร้อมกัน

แปลว่าคุณกำลังปิดกั้น ปิดท่อน้ำท่อน้ำท่อเลือดเนี่ยค่ะที่ขึ้นไปเลี้ยงสมอง
อาการที่คุณเห็นคืออาการตอบโต้ของสมองที่ขาดเลือด
มันจะเริ่มมีการเกร็งกระตุกของแขน

เห็นไหมคะในภาพของคนทางซ้ายอะค่ะ ค่ะอ่า
จะชัดว่าแบบจะหมดสติ แล้วก็สักพักก็จะมีการเกร็งกระตุกของแขนที่ชัดเจนมาก

อันนี้คือลักษณะของสมองตอบสนองต่อการขาดเลือด
วิธีการคือกดเส้นเลือดสองเส้นซึ่งอยู่ด้านหน้าซึ่งเส้นเลือดสองเส้นนั้นคือเส้นเลือดซึ่งส่งเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง

เพราะฉะนั้นอาการที่เห็นกระตุกกระตุกน่ะคือโทษนะคะคือเป็นอาการของคนใกล้ตาย

ซึ่งอาจารย์สมองคนเรานี่มันขาดเลือดได้นานแค่ไหน
ที่อาจารย์บอกอีกนาทีสองนาทีนี่อาจจะถึงชีวิตก็ได้นะ
คือมันมันมีความหลากหลายนะคะบางคนเขาบอกว่าถ้ากดสิบห้าวินาทีคุณอาจจะหมดสติ
ถ้ากดถึงสองหรือไม่เกินสี่นาทีคุณตายได้

กดค้างเอาไว้แช่ไว้ สอง นาทีถึง สี่ นาทีมันขึ้นอยู่กับบุคลิกคุณลักษณะของหลอดเลือดของแต่ละคนด้วย
ถ้าคุณกดในคนที่แข็งแรง มีกล้ามเนื้อปกคลุม คุณอาจต้องใช้เวลานานนิดนึง
แต่ถ้าคุณกดในคนที่อายุมาก หลอดเลือดโครงสร้างของร่างกายอ่อนแอ คุณกดด้วยเวลาเพียงแค่ไม่นาน สอง นาทีคุณก็ทำให้เขาตายได้

ซึ่งพอเราเห็นว่าเขาสลบไปแล้วแล้วเขาเด้งกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือเลือดมันถูกเอาขึ้นไปเลี้ยงสมอง

ก็ใช่ครับอันนี้เป็นอาการของการขาด เลือดและออกซิเจนที่ไปเลี้ยงสมองครับ
อาจารย์ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอาเรียนต้องถามแผนไทยกับอาจารย์คือการกดจุดจับเส้นกดเส้นอะไรในบริเวณลำคอรอบเลยนะคะ

มันมีไหมมันมีไหมที่เราทำของแพทย์แผนไทย มีไหมว่ากดเส้นตรงไหนอะไรยังไงได้
มีครับมีจุดเป็นจุดสัญญาณนะครับเป็นการของแผนไทยประยุกต์เป็นการนวดแบบราชสำนักนะครับ
ถ้าการนวดแบบวัดโพเป็นการนวดแบบเฉลยศักดิ์แบบชาวบ้านใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้น การกดจุดนี่เราก็มีเราก็ต้องเรียนว่าสัญญาณสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่อยู่ตรงไหนนะครับ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ว่ากดกันส่งเดชไม่ได้นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปกดโดนเส้นประสาทและหลอดเลือดด้วยนะครับ
คือหลอดเลือดเนี่ยไม่มีสูตรไหนของแผนไทยที่กดหลอดเลือดใช่ไหมอาจาร
ใช่ครับแล้วก็ใช่เส้นประสาทด้วยเราไม่ไปกดเส้นประสาท
ไม่กดเลือดไม่กดหลอดเลือดและไม่กดเส้นประสาท

แล้วแต่ครับมันแล้วแต่จุดนะครับอันนี้จุดมันเยอะมาก
งั้นถามถ้าสมมุติให้แคบลงมากฎที่ที่เขากดในคลิปเลยอะมีสูตรไหนไหมของของ
แผนไทย ไม่มีนะคะย้ำอีกทีก็คือไม่มีทั้งกดเส้นประสาท ไม่มีเลย
ไม่มีน้ำกรดเส้นเลือดไม่มีครับอาจารย์คือเรียนเห็นคำในข่าวนะคะ
ก็ต้องถามนะครับผมคำว่าประตูสมองในในทางวงการคนที่ทำด้านนี้นะครับ
เคยได้ยินไหมอาจารย์ว่าคำว่าประตูสมองมันคืออะไร
แปลว่าอะไรในความในความหมายที่แท้จริงมีไหมอาจาร
คล้ายๆประตูลมอะแต่เป็นประตูลมนี่คือขาหนีบใช่ไหมครับ
แล้วก็ตรงรักแร้ของเราเนี่ยมันก็จะมีเส้นเลือดใหญ่ที่เขากดปุ๊บ
แล้วก็ปล่อยแล้วก็ร้อนสู้ซ่า คล้ายๆประตูสมองก็คือประตูลมของสมอง
ก็คือนึกว่ากดตรงนี้ปุ๊บแล้วปล่อยให้เลือดมันผ่าน ไอ้นี่ขึ้นมา
แต่มันไม่ได้ไงสมองมัน สมองไม่ได้
ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติในลักษณะเดียวกัน
ตรงที่อาจารย์บอกช่วงเดี๋ยวนะขาหนีบกับรักแร้ เขาเรียกว่าเปิดประตูลมใช่ไหมครับ
ตรงขาหนีบในประตูลม ใช่ครับแต่เขาก็ต้องมีระยะเวลาว่ากดครั้งเดียวนะ
ไม่เกินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงขาหนีบมากดเส้นเลือดจริง
ใช่ครับ แต่เขาไม่ให้กดเกินเวลาที่ กำหนดไว้นะครับ อ่า ค่ะ
แล้วรักแร้ล่ะคะตรง ก็ลักษณะเดียวกัน
ใช่ครับห้ามขยี้ขยำอย่างนี้ก็คือเขาไม่เคยสอนให้แบบทำให้มันบอบช้ำ

ก็มีทั้งต่อมน้ำเหลืองมีทั้งหลอดเลือดทั้งเส้นประสาทอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ผสมกันหลายอย่างนะครับแล้วแต่ตำแหน่งที่ พาดผ่าน
ค่ะอาจารย์สันธนีล่ะคะ มีไหมคะ?

ไม่ไม่ใช้คำนี้แต่ความหมายประมาณนี้มีไหมอาจารย์
ไม่มีค่ะ แต่ถ้ากดแล้วอยากให้รู้สึกโล่ง
หมายความว่าเอ่อถ้าเป็นในเชิงของการนวดที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ที่คุณรู้สึกอึดอัดมึนศีรษะเวียนหัวเนี่ย
อาจจะเกิดจากความตึงเครียดของกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่

ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกดทางสายการแพทย์เนี่ยเราจะกดเพื่อให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
หรือความตึงตัวของโครงสร้างที่อยู่รอบที่เป็นกล้ามเนื้อ
มันก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนทำให้เกิดการผ่อนคลายสมอง
ก็จะสั่งมาว่ารีแล็กซ์นะผ่อนคลายนะ
พอมันเกิดการผ่อนคลายของตัวบริเวณกล้ามเนื้อมันจะสามารถทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่ง
ไม่มีอะไรที่เป็นในความหมายที่มันจะเหมือนเป็นประตูสมองได้เลยใช่ไหมอาจาร

ไม่เคยไม่มีศาสตร์ที่กดเส้นเลือดเส้นประสาทโดยตรงในในในทางนี้เลยค่ะ
ขอสั้นนะคะอาจารย์เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าขอสาธิตเลยดีกว่า
สมองเราเนี่ยมันมีไหม ขยะสมองที่ต้องเคลียร์ออกมาเนี่ย
คือแบบสารเคมีหรืออันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันจะเป็นได้บ้างเนี่ยนะคะ

ทุกครั้งที่คุณตื่นลืมตาหรือร่างกายคุณกำลังดำเนินอยู่นั้น

แต่ว่าร่างกายของคุณเป็นระบบปิดที่สามารถ ขับของเสียออกไปได้
ทางลมหายใจทางต่อมเหงื่อทาง ขับปัสสาวะขับอุจจาระ อ๋อ

น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาที่สุดที่ไทยรัฐทีวีมาเป็นแบบให้
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณพีรวัตรก่อนเข้านิวโชว์มาชี้ให้ดูค่ะว่าถ้าจะทำถ้าจะกดตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้
และถ้าไปเจอคนไหนแนะนำห้ามให้เขาทำมีตรงไหนบ้างสักครู่ค่ะ

เป็นแขกรับเชิญครั้งแรกครับ สวัสดีครับ

ไหนไหนไหนคุณคิงก็มาแล้วนะคือถามหน่อยว่าถ้าสมมุติจะให้คุณพีรวัตรเป็นอย่างในคลิปอะ

ไม่ชี้ชี้ อาจารย์ต้องต้องกดทางไหนคะอาจารย์กดตรงไหนคะถ้าจะเอาแบบในคลิป อ๋อ
ถ้าอยากในคลิปนะคะ อันนี้จะเห็นแนวกล้ามเนื้อคุณคุณหันหน้าทางนู้นนิดนึง อ่าอันนี้คือแนวกล้ามเนื้อนะคะ อ่า คุณอ่าคิง
ด้านหน้าต่อแนวกล้ามเนื้อนะคะ ตรงนี้จะมีกระดูก ลูกกระเดือก เนาะด้านข้างถัดมาจากกระดูกลูกกระเดือกจนถึงแนวของด้านหน้าของกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เราเห็นในหนังแล้วเราจับชีพจร ว่าเออยังอยู่ไหมตายไหมเนี่ยจับไปปุ๊บเนี่ยคุณคิงก็ยังรู้สึกเลยใต้มืออาจารย์ยังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อืม อายัง

ถ้าสมมุติเราพูดถึงว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่างเช่น

ถ้ารู้สึกว่าเราต้องแบบอุ๊ยเราตึงมาก
เราเราอะไรมากปวดหัวแล้ว

น้ำหนักก็ ห้าสิบ ปอนด์แล้วก็ลงมา เจ็ดสิบ ปอนด์แล้วก็ เก้าสิบ ปอนด์อีกทีหนึ่ง
ก็น้ำหนักแค่ต้องต้องควบคุม
ซึ่งคนนวดต้องฝึกนะอาจารย์ห้าสิบปอนด์คือเท่าไหร่เจ็ดสิบปอนด์คือเท่าไหร่
คือเท่าไหร่น้ำหนักก็คือจะลงมาตรงนี้นะครับ

คุณช่วยช่วยหันตัวเองเข้าหากล้องหน่อยสิคะ
ไม่ล้ำหน้าไปตรงที่โดนโดนโดนหลอดเลือดตรงนี้นะครับ
เพราะว่าการนวดต้องเป็นบางคนนวดไม่เป็นถึงล้ำตรงนี้ก็ก็น็อกเหมือนกันนะครับ
อาจารย์ตรงตรงไหนถึงแม้ว่าจะอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ
แต่นี่คุณอาบน้ำคุณขายขี้ใครมากกว่า

ก็แนวแนวแนวแนวนี้แหละครับ แนวนี้
คือห้ามห้ามลงมาต่ำแล้วก็ห้ามล้ำหน้า อ๋อ
แนว นี้ครับ แนวแนวแนวแนวแนวตะเข็บเนี่ยครับ ใช่ครับ นั่นไง นะ ค่ะ คืออยู่ แนวนี้ แนวตะเข็บเสื้อ อ่า อาจารย์แล้ว ถ้าสมมุติมันขึ้นมาเริ่มตรงแบบคอท้ายทอยช่วงนี้ค่ะมีตรง ไหนไหมคะก็ ก็มีฮะเขาก็กดโค้งคอนะครับกดโค้งคอแล้วนี่เรียกว่ากำด้น
แต่การกดนี่เขาก็ต้องรู้ว่ากดเพื่ออะไรแล้วมันได้แค่ไหนใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ในทฤษฎีทางของการนวดของราชสำนัก
เขาก็จะมีกำหนดไว้นะครับว่าว่าจะนวดอะไรแค่ไหนได้อย่างไร
อาจารย์ซึ่งคนที่จะทำเนี่ยยังไงต้องฝึกมาแล้ว
น้ำหนักลงเท่าไหร่ ต้องฝึกอย่างมากเลยครับ
ฝึกอย่างน้อยต้องสี่ปีนะครับ
ถ้าเป็นการนวดในทางกายภาพบำบัดเป็นแค่การรักษาเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ ของเรานะ
วิธีการนวดของเราเราจะนวดตามแนวของกล้ามเนื้อ
อย่างเช่นที่อาจารย์ว่าเนี่ยตรงท้ายทอยตรงนี้จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อ
ที่อยู่ในท้ายทอยประมาณ สามถึงสี่ มัด
มักจะเกิดขึ้นตอนที่เรา คอยื่นคางยื่น
น้องคิงมีคอยื่นคางยื่นเนี่ยทางไหนดีคะที่หันข้างๆให้กล้องอะค่ะ ข้างๆให้กล้อง อ่า
เวลาเขายื่นคางยื่นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคอมันจะแหงนแบบนี้
ตรงนี้มันจะหดเข้าหากัน กล้ามเนื้อตรงนี้มันก็จะเกร็ง นะคะ โอเค
กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะเกร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากดลงไปตรงๆ
เราจะรับรู้ได้ถึงความตึงของกล้ามเนื้อ
ซึ่งข้างในนี้ก็มีลึกๆอยู่ก็มีหลอดเลือด
แต่ว่าเรากดไม่ถึงหรอกค่ะ ถ้าจะถึงหลอดเลือดหรือว่าถ้าจะโดนตรงบริเวณทางด้านหลัง
งนะคะ ด้านหลังตรงนี้จะมีกล้ามเนื้อเป็นปีกยาวลงมา เพื่อควบคุมตำแหน่งของศีรษะ เวลาที่ศีรษะยื่นเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะช่วยดึงเอาไว้ ดึงทั้งวันเลยค่ะ
กล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่
คงท่าให้เราตั้งตัวตรงอยู่ได้ ทำงานทั้งวัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีความตึงเครียดเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
สังเกตว่าจับไปโดนตลอดอะ ถ้าคุณเคยนวด
คุณจะรู้เลยว่าเขากดลงไปปุ๊บมันก็โอ๊ย โดนอุ้ยหมอโดนเลยโดนอุ้ยโดนจุดเลย

แต่ว่าการนวดเป็นแค่ส่วนเดียวของการรักษา
จริงแล้วถ้าคุณจะแก้มันอย่างถาวรคุณปรับพฤติกรรมค่ะ
ปรับ posture ปรับท่าทางให้มันอยู่ในแนวที่มันถูกต้อง
ซึ่งการจะปรับแบบนี้เนี่ยคุณต้องใช้การเรียนรู้ของสมองแบบใหม่
เรียนรู้ใหม่อ่าน้องคิงหันด้านข้างให้กล้องนะคะ

ขมแมวสิคะขแมวอีก
ค่ะ เมื่อกี้แอบฝึกไว้แล้วก่อนเข้ารายการนะคะอะนี่ ได้เท่านี้ครับ
พอศีรษะอยู่ในแนวของลำตัวอย่างถูกต้องเนี่ย
ปุ๊บ กล้ามเนื้อมันจะทำงานน้อยลงค่ะ
เพราะด้วยด้วยระยะคานหรือระยะของกล้ามเนื้อมันจะทำงานน้อยลง

อาจจะดูยากหน่อยเพราะสมองยังไม่ทันเรียนรู้
งานที่ ถูก ยังไม่ชิน เราชินอันที่ผิด ไม่ชินเหมือนกันเนาะ
เราไม่รู้ว่าอันที่ถูกอยู่ตรงไหน เราต้องเรียนรู้ใหม่แล้วก็ฝึกทุกวัน
อาจารย์ถ้าสมมุติเดี๋ยวคุณพีรวัตรคุณมีอะไรสงสัยไหม

ในฐานะที่คุณเป็นคนมีปัญหามากที่สุดคนหนึ่งในในออฟฟิศไทยรัฐ
หมายถึงปัญหาร่างกาย ปัญหากับคนอื่น
เอาร่างกายก่อน คือร่างกายร่างกาย มันมันมันฝืน
มันจะฝืนแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนครับอาจารย์
ปรับท่านั่งเหรอ แปลว่าอะไรคะปรับ ท่านั่ง ให้ถูกต้อง เนี่ยใช่ปรับท่านั่ง
เพื่อเพราะเราเคยชินกับพฤติกรรมแบบเดิม ใช่
คางยื่นคอยื่นเข้าใกล้คอมพิวเตอร์
ปกติแล้วถ้าคุณจะฝึกกล้ามเนื้อให้คุ้นชินนะคะ
คุณฝึกอย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์
ต่อเนื่องกัน หก สัปดาห์
อาการปวดเกร็งเมื่อยตึงคอหายเลย

ปัจจัยที่คุณนำพามาซึ่งอาการเหล่านั้นคุณเอามันออกด้วยไหม
อย่างเช่นคุณใช้จอโน้ตบุ๊กต่ำ
อย่างเช่นคุณถือมือถือถือก้มตลอดเวลา
คุณก็ไม่สามารถทำให้มันหายได้หรอกค่ะ ถ้าคุณไม่เอาปัจจัยเหล่านั้นออก

มันต้องปัจจัยหลายอย่างร่วมกันแต่หมายถึงเมื่อกี้เราพูดถึงประเด็นของการรักษา
มันไม่ใช่แค่การนวดแล้วมันจะทำให้ให้มันหายไปได้หมดอย่างนี้ค่ะ
นวดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความผ่อนคลาย
ทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น
อาจารย์สุวรรณค่ะถ้าสมมุติเราพูดถึงคุณพิวัฒน์ขออนุญาตนิดเดียวหันด้านหลัง
คือถ้าเราพูดถึงในบริเวณคือด้านหน้าไม่ล้ำไปแน่นะคะ
กายภาพบำบัดก็ไม่มีแผนไทยก็ไม่มีนะอาจารย์
แต่ถ้าสมมุติพูดถึงเนี่ยค่ะลงมานะคะเอาตรงเนี้ยตรงคอและไทยทอยเนี่ยนะคะ
คือเป้าหมายเพื่ออะไรอาจารย์เป้าหมายเพื่ออะไรไม่ให้ปวดหัว ผ่อนคลายสบายตัว
ตรงไหน ฉลาดขึ้นตรงเนี้ยที่เขานวดกันเนี่ย
ฉลาดขึ้นเกี่ยวไหมคุณกิ๊ม
รู้สึกว่าตอนนี้สมองโปร่งมากนะครับอาจจะอาจจะ
คือตรงบริเวณเนี่ยค่ะคอไทยทอยหรืออาจจะลงมาถึงแบบบริเวณนี้
คือที่นวดหรือกดหรือจับเนี่ยเพื่ออะไรอาจารย์
คือตรงนั้นมันมีปัญหาเรื่องของเส้นประสาทที่ควบคุมอยู่
ที่โดยเฉพาะแขนขาหรือว่าระบบการหายใจ
เพราะว่าหลังเราจะค่อมลงแล้วมันจะเป็นการกดทับนะ
เราห่อปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็กดทับแล้วก็ทำให้มีผล
ในการที่ส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงระบบประสาทนะครับทั้งหลาย
ระบบสมองระบบการหายใจหรือการเป็นภูมิแพ้ต่าง
เพราะฉะนั้นการกดจุดนี้ก็เหมือนการฝังเข็ม
เป็นการรักษาโรคแล้วก็การการนวดที่เป็นการผ่อนคลายก็มี
แต่ของเราก็เป็นคนละศาสตร์กัน

กดจุดที่รักษาอาการทั้งหลายเราก็ต้องต้องหาว่าจุดไหนที่มันมีปัญหา
แล้วก็เซตระบบ ของปัญหาตรงนั้นเช่นกันนะครับ
คุณเคยไปนวดมาแล้วคุณรู้สึกแบบเฮ้ยอันนี้ได้ไหม
อย่างนี้ได้เหรอ ล่าสุดเพิ่งนวดครับอาจารย์ก็คือ คือหมอก็จะบอกว่าคือตึงมาก
มันตึงมากช่วงข้างหลังเนี่ยก็เลยจะต้องมีการนวดแล้วก็มีการเค้น
ใช้ข้อศอกช่วย คือส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันเจ็บนะ ครับ เจ็บ
แต่จะคิดไปเองว่าเดี๋ยวพอนวดเสร็จมันคงจะเบามันคงจะมันคือจะโล่งขึ้น

มันมันก็ไม่เชิง เพราะบางคนเจ็บแล้วมันระบมไปบางคนถึงเดือนก็มี
บางคน เจ็ดวัน รอยช้ำเกิดขึ้น มันมันไม่ใช่ครับไม่ถูกหลักมีรอยช้ำเกิดขึ้น
ไม่ถูก ชอบทรมานตัวเองเหรอคะ
ถ้าร่างกายคุณบอกว่าเจ็บแสดงว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง
ที่อาจจะกำลังฉีกขาด ภายใน เออใช่ ภาย
ซึ่งถ้าคุณไม่หยุดยั้งไม่หยุดเขาไม่บอกเขาว่าพอนะ
สิ่ง ที่เกิดขึ้นก็คือ คุณก็ก่อ เนื้อเยื่อชอกช้ำอะค่ะอืมอืม เนื้อเยื่อก็ ชอกช้ำ
มันอาจจะชอกช้ำไปนานเป็นหลายวันอย่างที่อาจารย์ ว่า ใช่
แล้วหลายคนจะติดการนวดคือ เดี๋ยวไปซ้ำนึกออกไหม แล้วก็ไปหวัง
ซ่อมแซมยังไม่ทันเสร็จเลยแล้วก็ไปซ้ำอีก
ทีนี้มันก็จะเกิดการพอกพูนของของเสียที่เกิดจากการฉีกขาดบาดเจ็บอันนั้น

เขาเรียกว่าเหมือนสกาหรือว่า
คืออย่างนั้นแปลว่าไม่ว่าจะใช้แบบคือแบบแรงเยอะมากนะคะ
ใช้ใช้ส้นมือนะคะใช้ ใช้นิ้วโป้งใช้ข้อศอกหรือ นิ้วโป้ง
ใดก็แล้วแต่ถ้าเจ็บเนี่ยอย่าทนใช่ไหม

ร่างกายคุณบอกอยู่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิน
เดี๋ยวดิฉันมีอย่างอื่นจะคุยกับอาจารย์ต่อ
คุณมีอะไรส่วนตัวแล้วไว้หลังรายการได้ไหมคะ

มันก็ผ่อนคลาย ค่ะตึง คลายความตึงเครียดได้ ได้ครับได้ครับแต่เรได้
เราอย่าไปเน้นว่าต้องนวดหนักนวดแรง

เพราะส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่านวดแรงแล้วได้คุ้มเลยนะครับ
หรือว่าดีขึ้น หรือว่าหวังผลเลิศไม่ ไม่ใช่อืม
อันนี้ห้ามนะครับ ส่วน ใหญ่จะเข้าใจตรงนั้นเยอะ คือ ไม่
ไม่เอานะแบบใช้ส้นเท้าใช้หัวเข่าไม่เอานะ
ที่พยายามไปหานะไม่เอานะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปข่าวนะคะ

ถ้าใครก็แล้วแต่ยังอยากจะใช้วิธีนั้น
เชื่อไหมคะว่าสมองคุณถูกทำลายได้จากวิธีการที่จะเห็นต่อไปนี้ค่ะ

หลับแทนนะ ทางที่เหลืออยู่เมื่อกี้นี้
คือมันเหมือนกดปุ่มแล้วเหมือนกับปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่
นั่นแหละ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีความรู้อย่างดิฉันเนี่ยนะคะ

ถ้าจะไปทำหรือยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่
ฉันขอมาเริ่มที่แผนไทยก่อน
อาจารย์สุวรรณค่ะเกิดอะไรขึ้นจากการทำแบบนี้บ้างกับร่างกายเรา
ก็จะเกิดความเสียหายหลายอย่างโดยเฉพาะ กระทบกระเทือนสมองแน่นอน
แล้วก็กล้ามเนื้อทั้งหลอดเลือดต่างๆนะครับ
มันมีผลในการ ทำให้ต่อไปมันจะเหมือนกับ คล้าย
ถ้าแผนไทยเขาเรียกว่ากระทบชอกช้ำนะครับ
หรือว่าเกิดการช้ำในขึ้นมาภายใน ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นทำให้ร่างกายต่อไปก็จะวีคลงไปนะครับมันก็ไม่ดี
แต่เขาก็ฟื้นกลับมาทันทีนะแล้วมันไม่นานด้วยนะคะ

นะครับอาจจะเออเออไปก็เหมือนบางคนบอกว่าความจำเสื่อมไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ
เหมือนเราเคยเห็นไหมว่าคนอุบัติเหตุรถยนต์แล้วบอกจำอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้นะครับ
หรือว่ากว่าจะฟื้นหรือว่าอะไรต่าง
คือต่อให้แป๊บเดียวแล้วฟื้นกลับขึ้นมาทันทีเนี่ย
ยังไงเนี่ยมีผลแน่ แต่อาจจะไม่ได้เห็นทันทีหลังจากฟื้น ตรงกันไหมคะอาจารย์สันทนี มีผลต่อ ครับใช่ ตรงกันค่ะ ในเชิงของที่เขากดแล้วปล่อยให้ให้มีแรงดันเกิดขึ้นเนี่ยแรงดันที่เกิดขึ้นภายหลัง

มันอาจจะไปดันหลอดเลือดซึ่งมีการโป่งพองอยู่ภายในอยู่แล้ว
ซึ่งคุณไม่มีทางมองเห็นเลยหลอดเลือดในสมองมันเล็กมาก
มันเป็นเส้นเล็กฝอยถ้าเกิดมันมีการโป่งพองหรือบาง
พอคุณกดแล้วคุณปล่อยปุ๊บมันเหมือนน้ำพุ่งแรงอะ

พรุ่งนี้ต้องหลายวัน มันมีได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยมันมีเรื่องของเอ่อ
เขาเรียกว่าอะไรอะริ่มเลือดที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดอยู่แล้ว
ตอนแรกมันอยู่ของมันดีๆ คุณไปทำเปลี่ยนแปลงความดันในหลอดเลือดปุ๊บแรง
พิ่มขึ้นมันพุ่งมันไปกระชากโดนไอ้ริ่มเลือดพวกนี้มัน วูบหมุนไปไหลไปตามหลอดเลือดไปจุกอยู่ตรงที่หลอดเลือดอันเล็กๆอะค่ะในสมอง
มันก็กลายเป็นหลอดเลือดตีบตันในสมองเกิดขึ้นได้ไม่เกิดผลทันที

ตรงกันนะคะคุณผู้ชมคือจริงอาจารย์สองท่านเนี่ย
ก่อนเข้ารายการไม่ได้เจอกันก่อนนะคะ

มาเจอกันในรายการแต่หลายคำตอบในตรงกันขอปิดท้ายที่อาจารย์สุวรรณแบบนี้ค่ะ
คือเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหน
คือถ้าสมมุติเราดูสมาคมการแพทย์แผนไทยแม้จะไม่ใช่
เป็นหน้าที่ของสมาคมไหมหรือเป็นหน่วยงานราชการที่จะจัดการ

ส่วนตรงนี้ก็ตำรวจไปจับก่อนแล้ว ตำรวจก่อนแล้ว

ซึ่งจะต้องดูแลว่าตรงนี้เป็นเป็นการนวดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ต้องดูแลกันไปแล้วก็มีถ้าสภาแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะดิฉันว่าได้ครบคำตอบทุกอย่าง
ขอสรุปอย่างเดียวอย่าให้ใครยุ่งกับเส้นเลือดค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ ลาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ